เอาล่ะจากเรื่องทางการเมืองไปดูเรื่องบนที่สูงกันบ้าง
แต่ว่าไม่ใช่คนขึ้นไปแต่คนต้องตามมันขึ้นไป
ที่กำแพงเพชรครับทั้งพระทั้งญาติโยมต้องตกอกตกใจครับ
งูเหลือมตัวเคืองเลยตัวเคืองคือตัวใหญ่ฮะ
นู่นมันไม่อยู่พื้นราบครับมันขึ้นไปอยู่บนหลังคาของสารากาประเรียน
สูงกว่าสิบห้าเมตรโน่นแหละฮะ ครับสูงมากนะ
หน่วยกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชรนะครับรับแจ้งจากสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลลานดอกไม้ตก
ว่ามีพระสงฆ์ขอความช่วยเหลือมาให้มาช่วยจับงูให้หน่อย
ในวัดเนินกรวดหมู่สี่ตำบลลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เมื่ออาสา หน่วยกู้ภัยเนี่ยตรวจสอบพบว่ามันเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ครับ
อยู่บนหลังคาของสารากาประเรียนของวัดที่มีความสูงกว่า สิบห้า เมตร
ลักษณะเนี่ยมันขดอยู่ที่โครงเหล็กหลังหลังคาครับไม่สามารถขึ้นไปเอาลงมาได้
จึงประสานขอสนับสนุนรถกระเช้าขององค์การบริหารส่วนตำบล ลานดอกไม้ตก

ยี่สิบนาทีกว่า ยี่สิบ้ นาทีกว่าฮะนะครับ ก็จับงู เหลือมลงมาได้โอ ลงมาสู่

ใช่ครับแม่โอ้โหลายดูลายมันนะ
ลายสวยเนอะ อ่านะฮะ ครับ

ไม่เอา ถ้ารัฐในความฝันโอเค
วัดความยาวได้สามเมตรครึ่ง นะครับแล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ครับ
แล้วก็สงสัยว่ามันขึ้นไปยังไง เออนั่นสิ
แต่คนเขาบอกว่าสงสัยมันจะกินนกพิราบแหละ
มันก็เลยพยายามพยายามปีนขึ้นไปบนหลังคา
พยายามสูงมากแล้วสูงจริง